เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สถานีรถไฟอุบลราชธานีนะครับ
คือรถไฟเนี่ยมาถึงสถานีแล้วมีพนักงานอยู่ที่ด้านหน้าโบกี้ ค่ะ
คือถ้าเกิดจะลงตรงจุดที่ตรงสถานีเนี่ยต้องเดินย้อนไปใช่ไหม
เพื่อให้ขบวนรถไฟหยุดแล้วก็ถึงตรงช่วงลงพอดี

โอ้โหแล้วเกิดอะไรขึ้นไปดูนะครับ
เสียหลักแล้วก็พลาดตกลงไปในรางนะฮะ ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าขบวนรถไฟยังหยุดไม่สนิทนะครับ
นาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ

นี่เป็นกล้องวงจรปิดของสถานีนะครับ
ขบวนรถไฟสายกรุงเทพอภิวัตรอุบลราชธานี
เข้าถึงสถานีอุบลรัชธานีซึ่งเป็นสถานีปลายทาง
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่ กระโดดลงมาแล้วก็มันพลัดตกลงไปฮะตก

ตรงด้านขวาของตัวโบกี้รถไฟนะครับ
ชื่อคุณสมเชษรวยป้อมอายุห้าสิบแปดปี
เป็นพนักงานขับรถจากเวรสองนะครับ

แขนซ้ายขาดขาขวาขาดนะครับ
ทางกู้ภัยก็รีบช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเสียชีวิตในเวลาต่อมา
คือภาพจะเห็นชัดว่าลงมารถไฟยังเคลื่อนตัวอยู่แล้วเสียหลัก
แล้วก็ถูกดูดเข้าไปใต้ท้องรถไฟ
คือคนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
เขาเป็นพนักงานรถไฟที่อยู่ขบวนโบกี้นั้นฮะ ค่ะ
ถ้าจะลงตรงจุดนั้นเลยเนี่ยมันต้องเดินย้อนไป
เพื่อจะรอโบกี้หลังที่มาหยุดตรงนี้พอดีนะครับ

ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนนะครับ
เพื่อรอญาติมารับศพต่อไปนะครับ